คุณผู้ชมอีกหนึ่งสาวนะคะสาวคนนี้ก็รับบทเป็นสาวซ่าล่ารักถูตี
คือคนดูเนี่ยเขาอินมากเลยคุณเขามี การเข้าไปคอมมงคอมเมนต์เชิงแบบว่าแซวทีเล่นทีจริงบอกว่าอุ้ยแรงบทนี้แรงมาก เลยใหม่ เล่นได้แบบแซ่บมากเลยถึงขั้นแบบอุ้ยใช้คำรุนแรงเลยนะแต่ เออ เห รอ
สาวใหม่เขาขอนอกใจพี่เต๋อนะจ๊ะ
นักหนุ่มคนไหนไปทำกิจกรรมส่วนตัวส่วนตัว
มาฟังคำเฉลยจากปากของใหม่ดาวิกาค่ะ
Comedy เลยค่ะพี่แจ๊คเรื่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบ

กับคุณลุงเนี่ยแหละค่ะจะมีอะไรไหมคะเซอร์ไพรส์
กับองศาในเรื่องใช่ป่ะคะก็ต้องดูค่ะเพราะว่า
องศาเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นเพื่อนที่กัดกันมาตลอด
แต่ว่าแบบลึกก็คือแบบเหมือน

ผลสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ต้องดูกันว่าจะมีฉาก

ใช่ พูดถึงพี่เต๋อหรือพูดถึงองศาครับ

องศาองศา องศา

ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนค่ะพี่แจ๊คก็อยู่

เทรนเนอร์เอาไว้ว่าแบบถามแล้วเทรนเนอร์หยุดหรือเปล่า

เสร็จดาวิก็คือคงจะออกกำลังกายค่ะ

แต่ว่านัดเทรนเนอร์เอาไว้ออกกำลังกาย

คือปกติแล้วดาราคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็

ก็เลยถือโอกาสพักผ่อนดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง

ที่ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงกรอบโกยของพวกเขาเลยนะคะ

ออกกำลังกายข้ามปีก่อนไปเลย